คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนเกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนกว่าคืนที่ผ่านมานะคะ
แต่เขาขับเลนซ้ายแบบเร็วมากเหมือนจะแซงซ้าย
ขับเลนซ้ายเร็วบนทางด่วนเหมือนจะปาดเข้ามาทางขวา
รถดับเพลิงมาเลนขวาสุดพุ่งชนไปอีกทีนึง
คันค่ะบาดเจ็บไปสี่คน
ทำท่าเหมือนจะหนี เหมือนเมาแล้วก็ไม่ยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย อืม
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนค่ะ
คันบนทางด่วนบาดเจ็บไปสี่คน

พยายามจะหักเข้าขวาเหมือนต้องการจะแซง

คือรถดับเพลิงเขาก็ขับเร็วเพราะเขากำลังจะต้องไปดับเพลิง
กำลังจะไปช่วยคนที่โอ้โหเจอกับไฟไหม้แถวอุดมศุกร์
แต่นี่ค่ะเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนค่ะทางพิเศษเฉลิมมหานครนะคะ
จากสุขสวัสดิ์ แล้วก็ขึ้นจากสุขสวัสดิ์ไปได้สักประมาณสิบกิโล

ตำรวจจราจรสอนอทางด่วนหนึ่ง
กู้ภัยรีบไปช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ

คนนั่งมากับรถปาเจโร่

เป็นอาสาสมัครที่มากับรถดับเพลิง

ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ

เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยเขตบังรักษ์

วิ่งตามหลังมาก็ไม่ทันสังเก

เหมือนคันที่ตามหลังเขาตบซ้าย
แล้วรูดซ้ายแบบเร็วเลยนะคะ

ไปชนปาเจโร่ที่อยู่เลนกลาง

ผู้ใหญ่ของมูลนิธิไปคุยกับคนขับเบลลี่

คนขับเบลลี่ที่เป็นต้นเรื่องเป็นต้นเหตุ

ไป ยืน อยู่ริมทางเท้าเข้ามา เลนขวาเพื่อที่จะมา
ยืนอยู่ เฉย ไม่มา ช่วยใครทั้งนั้นมาปาด หน้าเราอีก ทีหนึ่ง

คนขับเบลลี่ไม่ได้แค่ยืนดูอย่างเดียว
เหมือนจะรีบเดินลงจากทางด่วน

มีคนที่เขารีบตามไปค่ะ
ทีนี้พอไปถึงที่โรงพัก

พอไปโรงพักเหมือนจะหนีออกจากโรงพักด้วยค่ะ

จะรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

จะหนีเนี่ยคือ

เมา แล้วหนีหนีจากคืน
นั้นไปก่อนแล้วค่อยมามามอบที่หลังผมคิดว่าอย่าง
กันนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับมันเป็นอุทาหรณ์อยากฝากบอก

นบ้างไหมครับพี่แอม ผมรบกวนนะครับถ้าเจอรถพยาบาล
รถดับเพลิง อย่าตามตูดอย่าปาดหน้า
เลยครับ เพราะผมก็รีบไปช่วยคนครับ
นี่ค่ะโอ้นี่สภาพของเบลลี่ค่ะ ราคาเป็น
หลักสิบล้านนะคะทีนี้ค่ะนี่ในรถค่ะ ครับ
สิ่งที่เจอคือขวดวายน้องคิง
ดำๆตรงเบาะนี้นะฮะ ใช่ค่ะและ
เขาสังเกตอาการของคนขับรถเบลลี่
คล้ายกับเมา เราส่งคุณสุชาดาสิริคง ครับ
ข่าวของเราไปคุยกับคนขับรถปาเจโร่นะคะ นี่ค่ะ นาย
สารวุฒิเขาบอกว่าตอนที่เกิดเรื่อง
เนี่ยเขาออกจากบ้านแถวทุ่งครุขึ้น

จะไปที่จังหวัดบึงกาลอยู่บนทางด่วนขับเลนกลาง
นะขับเร็วสักประมาณเก้าสิบกิโลเมตร

ถูกรถหรูเบลลี่ชนท้าย
เสยโอ้โหเกือบจะตกทางด่วนอะ โอ้โห
แล้วกลายเป็นว่ารถดับเพลิงที่เป็นรถกู้ภัยมากระแทกซ้ำอีกนะคะ
คนในรถปาเจโร่มากันหกคน

ตอนที่รถพลิกคว่ำพยายามจะตั้งสติ
และพาทุกคนออกมาจากรถให้ได้

ส่วนแฟนสาวของคนขับค่ะนางสาวนิชาวีบอกว่า
ที่รอดมาได้ก็ทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยกันหมดเลย
ก็ตั้งใจออกรถคันนี้มา สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้ว
จะขับรถกลับไปให้ครอบครัวดู
แต่กลายเป็นว่ากำลังจะกลับไปหาครอบครัว
มาเกิดเรื่องแบบนี้รถเพิ่งซื้อไม่เท่าไหร่เองนะ
โดนชนซะเละเลยนะคะ

คนขับรถหรูเบลลี่ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
ดูสภาพรถปาเจโร่ที่เพิ่งออกรถมา สิบเก้า ธันวาคม

จะขับกลับไปอวดครอบครัวแล้วมาเจอกับเนี่ย
ไม่รู้เมาหรือเปล่าเนี่ยคนขับเบลลี่เนี่ยมาชนเขาแบบนี้
แต่ตัวคนขับรถปาเจโร่ยืนยันว่าตอนที่หลังเกิดเหตุนะคะ

ไม่ยอมเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ
แต่จะบอกว่าเขาเมาหรือเปล่าก็ไม่อยากจะไปฟันทงปรักปรำเขา

แล้วท่าทางคนขับก็แปลกเดี๋ยวจะขอดื่มน้ำ
ขอเข่าห้องน้ำเคี้ยวหมักฝรั่ง
เหมือนจะหลีกเลี่ยงการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
พยายามจะให้ทางนู้นเป่าแอลกอฮอล์
แต่ว่าเขาก็ปฏิเสธว่าจะไม่เป่าเขาพยายามถ่วงเวลา
ไปเคี้ยวหมักฝรั่งบ้างอะไรอย่างนี้ไปดื่มน้ำบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบบางทีก็หาตัวไม่เจอบ้างอะไร
อย่างเงี้ยเขาพยายามถ่วงเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมเป่า

ซึ่งหนูก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาไม่เป่าตัวแอลกอฮอลตรงนั้นอะไรอย่างนี้

ก็มีเพื่อนเขามารับแล้วก็ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วทำไมไม่เป่าตั้งแต่ตอนนั้น

ทำไมไม่เป่าตั้งแต่อยู่บนโรงพัก
อันนี้คือเกิดคำถามสังคมสงสัยนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวคนขับเบลลี่เนี่ยเขาบอกว่า
เขาจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างนะคะ
ทีนี้ได้มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ก็อย่างที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
ขอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาล
ว่าคนขับรถหรูเบลลี่มีปริมาณแอลกอฮอลเท่าไหร่อย่างไร
ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ

กว่าจะรู้ผลหนึ่งกุมภาพันธ์
วันนี้วันที่ แปด มกราคมเองนะฮะ
กว่าจะรู้ผลตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจว่าเมาหรือเปล่า

ทำไมผลรอนานจังเลยครับเนี่ย
ก็แปลกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำไมอะ

เอาอย่างนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบมานะคะ
พอจะรู้แล้วว่าคนขับรถหรูเบลลี่เนี่ยคือใคร
เขาเป็นอดีตในทุนให้กับพักการเมืองพักหนึ่ง
ทำธุรกิจซื้อขายที่ดิน
ทำตลาดสดขายวัสดุก่อสร้าง

เดี๋ยวรอฟังจากทางตำรวจนะคะครับ

เพราะว่าก็เป็นประเด็นที่สังคมเขาก็สงสัยและคาใจนะฮะ ใช่